ช่วงนี้ไปดูไอเดียดีนะครับที่จังหวัดพยาว
โอ้โหเขาบอกว่าเขานำจักรยานเก่านะครับ
มาทำเป็นกำแพงบ้านมันซะเลย

เนี่ยเขาเรียกว่าจักรยานลอยฟ้าของจริง
ล้อนี่หมุนติ้วอยู่บนบ้านนี่แหละครับ

เห็นแล้วสะดุดตาจริงเพราะว่ารั้วเนี่ยไม่ธรรมดา
เป็นรั้วที่ทำจากรถจักรยานกว่ายี่สิบคัน
รวมถึงนำล้อมาเชื่อมต่อกันเป็นแถวยาว
และตั้งเรียงซ้อนเกิดเป็นรั้วบ้านอย่างที่เห็น

ใครผ่านไปผ่านมานี่ล้อกันทั้งหมู่บ้านเลย โดนล้อตลอด เจ้าของ บ้านเนี่ยบอกเลยว่าโดนล้อ ก็ล้อเต็มกำแพงเนี่ยดูสิเนี่ย แซว เล่นแซวเล่นนะเจ้าของ บ้านคือนาย นี่น่า อายนะ โดนล้อตลอดเลย ล้อ ล้อเยอะเลยนะ แหม ค่ะไม่อยากออกจากบ้านเลย มีแต่ล้อเลย นะ เออ
นอแก้วสิงแก้วอายุห้าสิบปีชาวตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวนะครับบอกว่า

ชีพรับซื้อของเก่าและได้ซื้อรถจักรยานเก่าเอามาซ่อมแซมก่อน
ไปขาย แล้วก็บางส่วนเอามาสร้างแนว
รั้วบริเวณหน้าบ้านความยาวกว่ายี่สิบเมตรนะครับหลังจากทำแล้วปรากฏว่า

มแล้วก็มาล้อ มาแล้วไม่ล้อ อะไรนะ อ๋อ มาดูล้อ มาดูล้อนี่แหละแล้วก็ถ่ายรูปกันเป็นการใหญ่เลย มาดู
แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าแปลกดี
สวยงามอีกด้วยนะครับไปลองฟังเสียงดูครับ
นี่ไงมันงามมันสะดุดตา

ทึ่งในไอเดียของเจ้าของบ้านไปตามกัน
เพราะว่าจังหวัดแบบนี้มีเพียงหลังเดียวเท่านั้นนะครับ

จักรยานของคุณชนะที่มีอยู่
ก็เอาไปให้พี่เขาสะสมไว้ด้วยดีไหม